ท่านผู้ชมครับมีเหตุทะเลาะวิวาทกันกลางกรุงนะฮะคือไม่ใช่เมาแล้วขับธรรมดานะครับ
มีแบบไล่ชนกันดะเลยทรัพย์สินชาวบ้านเนี่ยเสียหายเยอะแยะไปหมด
ค่ะเป็นซอยใกล้โรงแรมรัตนโกศิลป์นะครับคือพังเกือบทั้งซอยอะ
เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
เหตุนะครับ เอารถกระบะมาชนนะครับ เอารถขับเอารถกระบะมาชน เล็กไปก่อน

นี่ฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ
คือชุลมุนวุ่นวายทั้งซอยเลยนะครับ

เกิดขึ้น ช่วง วันนี้เนี่ยนะฮะช่วงบ่ายเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นตรอกเสถียรแขวงศาลเจ้าพ่อเสือเขตพระนครกรุงเทพนะครับ
นี่คันนี้นี่กระบะสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้หงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยนะฮะ
ตำรวจบอกนี่ตีกันสามสิบกว่าคนเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตินะครับลงพื้นที่ไปแล้วคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนะครับ
ได้คุยกับคุณโสรสนะฮะคุณโสรสนี่เป็นผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วย
คุณโสรสบอกว่าตอนเกิดเหตุนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่แถวนั้น ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายหันไปดูเนี่ยเห็นจักรยานยนต์สี่ห้าคัน นะ
เร่งเครื่องแล้วไล่ชนกลุ่มวัยรุ่น หลังจากนั้นก็มีการพูดจาท้าทายกัน
ก่อนที่รถคู่กรณีจะขับชนกำแพงแล้วก็ถอยนะฮะ
แล้วก็มีกระบะอีกคันนึงสีน้ำเงินมาจากหัวซอย
เร่งเครื่องมาขับชนสวนใส่เขาอีกจนพลิกคว่ำอยู่กลางถนน
แล้วตำรวจก็มาควบคุมสถานการณ์ มันมีสีน้ำเงิน
อีกคันหนึ่งเร่งเครื่องตรงหน้าร้านค้าตรงเนี้ย บึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นมาแล้วก็ชนคน มันมีท้ากันลักษณะเหมือนท้ากันตรงเนี้ยอยู่สองคนมั้งครับแล้วก็ชนคนเข้าไปตรงนั้น เสร็จแล้วก็ถอยออกมาสักพักนึงมีคันสีน้ำเงินอยู่ตรงนู้นเร่งเครื่องมาเหมือนกันแล้วก็ ประมาณว่าจะสวนกันแต่ว่าไปเกยล้อเลยพลิกคว่ำ แต่คงทะเลาะอะไรกันสักอย่างครับผมก็ไม่ทราบ
มากันทั้งหมดสี่ห้าคนมาลุมคนคนเดียว
แล้วก็มีพวกเขามาพวกที่โดนลุมมาช่วย
จังหวะว่าบ้านเขาอยู่ตรงนี้ไง
เราได้คุยกับคนที่ถูกขวดแก้วเครื่องใส่นะครับ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไปขอขับวินจักรยานยนต์รับจ้าง
เพื่อหารายได้เสริมเลี้ยงดูครอบครัว
แล้วไปถูกกลุ่มคนที่มีอิทธิพลกลั่นแกล้งต่างนานา

จนกระทั่งวันนี้เนี่ยถึงขั้นมีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาสามคันมากันห้าคน
เอามีดมาไล่ฟันเขา
ผมไปขอขับวินแต่ทุกคนเขาให้ขับหมด
แล้วเขาขอเดือนละพันเขาบอกค่าค่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ผมก็โอเคผมให้ได้เดือนละพันแต่ผมขอขับด้วยผมไม่มีตังค์ผมยังมีรายได้
พอผมไปเขาก็ไม่ให้ขับไม่ขับผมก็กลับมา
กลับมาเสร็จพอตอนเช้าผมก็ไปไปจอดเขาบอกไม่ให้ขับ
ผมบอกเอาพี่ทำไมไม่ให้ผมขับผมไม่ได้หาเรื่องนะผมมามาขอทำมาหากินนะ
เขาบอกว่าก็ไม่ให้ขับมันเต็มมันเต็มเขาก็พูดอยู่อย่างนี้
เขาไม่ให้ผมขับผมผมก็กลับมาเปิดร้านเปิดร้านขายของ
มาเปิดร้านขายของเสร็จ ผมเห็นมีวัยรุ่นมาจอดตรงหัวมุมตรงนี้ครับ
สองคันสามคน เสร็จแล้วมันก็ขี่กันไปผมก็มานั่งอยู่ที่ร้าน
พอดีมันวนกันมาอีกตรงนี้มาสองมาสามคันห้าคนทีนี้
มันก็ลงมาเอามีดไล่ฟันผม
นี่นะฮะคุณเอกชัยนะฮะ สืบเนื่องจากจะไปขอเขาขับวินจักรยานยนต์รับจ้างด้วยได้ไหม
เขาไม่ให้ขับก็เลยนี่ไปวิวาทะกันมาเลยบอกไม่รู้ถูกมาไล่เอาคืนหรือเปล่า
จะขอขี่วินเขาไม่ต้องไปขอทางสำนักงานเขต
ยังไงกันเนี่ยท่านไหนพี่วินจักรยานยนต์รับจ้างดูเราอยู่
ลองบอกหน่อยสิเขายังเขาต้องขออนุญาตใครเนี่ยจะขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
สอนอสำราญราชนะครับ เราไปตรวจสอบความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
ตำรวจได้คุมตัวกลุ่มคนที่ก่อเหตุมาเจ็ดคนนะฮะเอามาสอบปากคำนะครับ
มีนายนินสิทธิศรีอายุห้าสิบสามปีเป็นคู่กรณีของนายเอกชัยคนเจ็บ
ที่ถูกคุมตัวมาด้วยนี่นะฮะอายุห้าสิบสามปีนะฮะชื่อในนิน
ตัวของนายนินเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาก็ทำงานที่เดียวกับเอกชัยนั่นแหละ
แล้วจะมาขี่วินเป็นบางครั้ง แต่ตัวเอกชัยเนี่ยมาเสนอให้เงินเดือนเขา
เดือนละหนึ่งพันบาทแลกกับการที่ไม่ต้องมาขี่วิน
เอกชัยบอกเดี๋ยวจะมาขี่แทน แต่ตัวของนายนินเนี่ยเขาบอกผมไม่ยอม
เอกชัยก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยวจะพาเพื่อนมานั่งที่วิน
จนกระทั่งเช้าวันนี้เอกชัยมาที่วินพร้อมกับเพื่อนสองคน มาถึงก็มาตบหน้าเขาก่อน
แล้วก็กลับออกไป ตัวของนายนินบอกว่าผมก็เลยโทรไปบอกลูกผม
ว่าถูกเอกชัยตบหน้า เพราะลูกผมรู้เนี่ยลูกผมก็โมโห
ลูกชายผมก็ไปพาเพื่อนมาห้าคนเพื่อมาตามหาเอกชัยแถวคลองหลอด
เพื่อจะถามว่ามาตบหน้าพ่อเขาทำไมแต่ลูกชายของเขาเนี่ย
กลับถูกนายเอกชัยกับพวกเป็นยี่สิบคนเนี่ยรุมทำร้าย
จนต้องถอยรถหนีแล้วถูกยึดรถจักรยานยนต์เอาไว้
ลูกชายของนายนินก็เลยไปขับรถกระบะมานะพาเพื่อนย้อนกลับมาอีกรอบนึง
เพื่อจะมาเอาจักรยานยนต์คืนแล้วก็ถูกเอกชัยกับพวกเนี่ย
ปิดดักทางดักหน้าดักหลังเอาไว้ไม่ให้ออกซอย
ลูกชายของนายนินก็เลยตัดสินใจขับรถกระบะฝ่าวงล้อมหนีแต่ว่าไปชนกำแพงก่อนฮะ
แล้วก็นี่ฮะพลิกหงายล้อชี้ฟ้าอย่างนี้เลย ค่ะ
หัวหน้าวินเขาไม่อยู่เขาไม่สบายผมก็เลยบอกให้ว่าเขาไม่ให้ขับหรอก
ไม่ให้ขับลงทีนี้ไม่ให้ขับปุ๊บเขาสักพักเขาลงไปก็ไปตามเพื่อนมาสองสองคน
รวมกับเขาอีกสามคนแล้วมาตบผม ครับตบตบตบหน้าตบสามสี่ทีอะตบอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่สู้ ครับ นี่พอนี้ผมบอกลูกชายเออลูกชายโทรโทรไปหาลูกชายอยู่ที่บ้าน
เราก็ไม่มีอะไรไม่ไปหาเรื่องไม่มีกำลังจะหาเรื่องเขาอยู่แล้ว
แต่ว่าอย่าไปถามเขาทำไมต้องตบพ่อ ลูกชายอะโดนพ่อโดนตบมันก็ต้อง ธรรมดาเนอะ
เราเห็นเขาบอกว่าเราไปเรียกเก็บเงินเขาพันหนึ่ง ไม่ให้ครับไม่มีครับ
ไม่มีเขามาขอขับแล้วเขาจะขอจ่ายเดือนละพัน
เขามาขอจ่ายคืนละพันแต่ว่าผมก็ไม่มีส่วนได้อยู่แล้ว
พี่นินเขาบอกก็ไม่ได้มาขอกับทางวงทางวินอะไรหรอก
ก็คือจะมาเอกชัยเนี่ยจะมาขอตัวเขาเองจะให้เขาหยุดขี่วิน
แล้วก็จะให้เดือนละพันแทนแต่เขาไม่ยอม
เอาเป็นว่าติก็เลยถามว่าจะเอายังไงต่อเรื่องนี้นะฮะ
ทางพี่นินเนี่ยเขาบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันผมก็ขอจบเรื่องทุกอย่าง
จะไม่ตามเอาคืนอะไรนายเอกชัยอีกแล้วนะแล้วจะไม่แจ้งความเอาผิดกับฝั่งเอกชัยด้วย
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพื้นที่ในซอยที่เกิดเหตุทั้งหมด
พี่นินบอกเดี๋ยวผมซ่อมให้เอง โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ส่วนเอกชัยคนเจ็บเนี่ยยังไม่ได้มาแจ้งข้อหาอะไรเหมือนกันนะครับ
ตำรวจบอกว่าก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครเพราะฝั่งคนเจ็บเขาก็ยังไม่ได้มาแจ้งความ
ต้องฝั่งฝากทาง เขตพื้นที่แล้วมั้งไปดูให้หน่อยนะ
ถ้าสืบเนื่องจากเรื่องวินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
แต่อันนี้ทางพี่นินเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะ
เขาก็จะมาขอขี่วินแทนแต่เขาไม่ให้